คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
บอกเลยว่าแซ่บสถานสวงมากสำหรับพี่ป้องนวัดของเรานะคะ
คือพี่ป้องเนี่ยเขาไปออกรายการรายการหนึ่ง

ถึงแม้ว่าพี่ป้องเนี่ยเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของคาสโนว่าตัวพ่อก็ตาม
แต่ก็ไม่คิดเลยนะว่าพี่ป้องจะออกมาเปิดใจเรื่องแบบนี้

ประเด็นนี้เนี่ยมันมีกระแสจนถูกพูดถึงอยู่ไม่น้อย
พอเรามาเจอพี่ป้องในวันที่มาแถลงข่าว
เปิดตัวรายการเศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐทีวี
ป้องเองยืนยันว่ามันก็จริง
ใช่ตอนนี้เนี่ยถอดเขี้ยวถอดเล็บไปหมดแล้วและ

แต่พี่ป้องเองก็เพิ่งได้รับตำแหน่งหัวทิพย์
คำว่าผัวทิศเนี่ยก็คือสามีมโน
ป้องว่ายังไงไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ในยุคนั้นก็วัยรุ่นก็มีอะไรก็เล่าอะ

อาจจะเสริมเติมแต่งมันสนุกสนานมากขึ้นนะครับ
เออส่วนใหญ่จะออกแนวฮาๆมากกว่า ไม่ได้จริงจังอะไรครับ หลายคนยกให้พี่ป้องเป็นผัวทิพย์พี่ ก็ดี

ก็ดีครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดยังยังไม่แต่งเขาก็จะยังได้รับเกียรตินี้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็ขอบคุณครับสนุกดีไม่มีอะไร เนี่ยยังไงก็เป็นสามีมโนของพวกเราต่อไป
ปัจจุบันทำแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ฉันถามแล้วโสดโสด โสด อยู่ไม่มีใครนะจ๊ะอะต่อกันที่สาวนี้คนนี้เลยนะคะ
คุณเนยโชติกาพิธีกรอีกคนนึงของรายการเศรษฐีป้ายแดงทางไทยรัฐทีวีของเรา

เปิดใจกับการกลับมารับงานในวงการบันเทิงครั้งแรกในฐานะพิธีกร

จากที่นางก็ห่างหายจากหน้าจอไปนานหลายปี

กลับมาคราวนี้นอกจากจะมีงานพิธีกรแล้ว

ถ้าละครยาวน่าจะยังค่ะ
เพราะว่านายก็อยากจะเต็มที่กับรายการก่อน

เพราะเราไม่ได้ทำมานานแล้วด้วยค่ะ
เดี๋ยวดูว่าอันไหนที่มันแบบเข้ากับเราจริง

แต่ว่าขอให้รายการเศรษฐีป้ายแดงแบบว่า
ได้รับการแบบว่ามั่นใจก่อน
เพราะตอนนี้เนยก็แบบยังตื่นเต้นอยู่

แต่ที่แน่พิธีกรทางไทยรัฐทีวีของเราแน่นอนนะคะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
เริ่มวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เวลาสี่โมงเย็นนะคะ

ใช่ค่ะมีทั้งใบตองแล้วก็คุณชนะด้วยนะคะ
มาร่วมเสริมทัพความสนุกเพิ่มความรวยกันในรายการด้วย
ต้องดูก่อนรวยก่อนแน่นอนแต่